มีเรื่องที่ทำให้ ภาพลักษณ์ไทยต้องเสียหายอีกแล้วนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
มีคนไปพบศพนักท่องเที่ยวสาวชาวเยอรมัน
เธอถูกข่มขืนและถูกฆ่า
แล้วศพเธอไปยัดไว้กับซอกโขดหินนะคะ
ทีนี้เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุนะคะ
เป็นตำรวจโรงพักเกาะศรีชัง
ได้รับแจ้งเหตุก็เลยประสานไปที่พลตำรวจตรีสุพชาติ

เป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
แล้วท่านก็ลงพื้นที่นะไปตรวจสอบค่ะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณโขดหินทางขึ้นยอดเสาทง
พระจุลจอมเกล้าหมู่หกตำบลท่าเทววงศ์
หลังจากที่มีคนไปแจ้งว่าพบศพหญิงสาวชาวต่างชาติ

อยู่ในลักษณะถูกก้อนหินทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่
ทับถมกันรวมถึงใบไม้แห้งเนี่ยก็ปิดซากศพอยู่ด้วย
พบเห็นแต่เพียงส่วนแขนส่วนขาทั้งสองข้างแล้วก็ศีรษะ
จากการตรวจสอบพบร่องรอยถูกของแข็ง
เข้าที่บริเวณศีรษะใบหน้าจำนวนหลายครั้ง
แล้วก็ที่ขาหนีบมีเลือดไหลออกมาจำนวนมาก
ทราบชื่อต่อมาก็คือเธอเป็นนักท่องเที่ยว
สาวชาวเยอรมันนะคะอายุยี่สิบเจ็ดปี
หลังจากนั้นตำรวจค่ะก็ กระจายกำลังทั่วเกาะศรีชัง
เพื่อไปหาเบาะแสของคนร้าย
ไปตรวจสอบคนที่เข้าออกเกาะศรีชังสุดท้าย
สามารถรวบตัวคนก่อเหตุได้ก็คือนายกร
ชื่อจริงก็คือรณกรร่มรื่นอายุยี่สิบสี่ปี
พื้นเพเป็นก็เป็นคนในพื้นที่นั่นแหละค่ะ
เป็นคนที่ตำบลท่าเทววงศ์อำเภอกเกาะศรีชัง
ตำรวจร่วมกันสอบปากคำนานกว่าสามชั่วโมงนะคะ
สุดท้าย คนร้ายก็คือนายรณกรยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริง
นะซุกไว้นะ นี่นะกางเกงพรางเองนะ ใช่เปล่าใช่นะ อ่าอ่าอ่าโอเคเอาครับ เกงเกงแล้วรองเท้าแตะรองเท้าแตะ อยู่นี้นะ ใช่เปล่าคู่นี้ป่ะที่เราใส่นะ ใส่ใส่ครับ ชี้ชี้ชี้เลย เฮ้ย ใช่เพราะผมพังหมดอะ นี่ คู่นี้ไหม ชี้ ชี้แล้วก็ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพบรรยากาศที่ตำรวจเนี่ยไปเจอตัวคนร้ายแล้วก็พยายามที่จะสอบถามนะคะ
ส่วนนี้ค่ะล่าสุดเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาตำรวจสภ.เกาะสีชัง
ควบคุมตัวนายรณกรนะคะซึ่งเป็นผู้ต้องหาแล้วก็มีทหารร่วมควบคุมตัวด้วยนะ
มาที่บริเวณท่าเทียบเรือเกาะลอยตำบลศรีราชานำตัวมาแถลงข่าวที่ศูนย์บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
โอ้โห บรรยากาศช่วงนี้ชาวบ้านไปรอดูหน้า คนก็ด่าทอนะคะ แล้วก็แสดงท่าทางไม่พอใจด้วยค่ะ ค่ะ
วันนี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แถลงบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยจริงๆเกิดขึ้นตั้งแต่สองทุ่มของเมื่อวานนี้คือเจ็ดเมษายน
จากการสอบสวนนายรณกรผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพบอกว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุข่มขืนนักท่องเที่ยวสาวชาวเยอรมันจริงเพราะอะไร
เพราะเห็นว่าเธอเนี่ยหน้าตาดีพอเห็นหน้าตาดีปุ๊บตัดสินใจเดินตามขึ้นไปบนเขาแล้วไปสะกิดเธอบอกว่าขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย
แต่ผู้ตายไม่ยอมก็คือไม่เล่นด้วยสุดท้ายนายรณกรตัดสินใจใช้ก้อนหินทุบไปที่ศีรษะของผู้ตาย
ผู้ตายล้มลงหลังจากนั้นผู้ต้องหารายนี้นายรณกรลงมือข่มขืนเธอ
ผู้ตายเนี่ยโอ้โหพอคือพยายามดิ้นหนีสุดพลังนะคะพยายามวิ่งหนีลงมาตรงจุดที่มีคนไปพบศพเธอนั่นแหละ
แต่นายรณกรเนี่ยเกรงว่าเดี๋ยวผู้ตายจะนำเรื่องไปแจ้งตำรวจจึงตัดสินใจวิ่งตามลงมา
จุดที่เธอตายเนี่ยนะคะ นายรณกรใช้ก้อนหินทุบไปที่ศีรษะจนเสียชีวิตแล้วใช้หิน ใช้ใบไม้ ไปทับถมศพไว้
หลังก่อเหตุก็เปลี่ยนเสื้อผ้าจนตำรวจมาจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายรณกรคือฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ข่มขืนกระทำชำราวปิดบังอำพรางซ่อนเร้นหรือกระทำการใดแก่ศพ
หลังจากนั้นก็นำตัวนายรณกรส่งพนักงานสอบสวนสภ.เกาะศรีชังดำเนินคดีตามกฎหมายอะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคดีนะที่ถือว่าสะเทือนแล้วก็สยองกระทบกับภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยมากเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเองนะคะ รับทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว และเตรียมเดินทางด่วนมาที่ประเทศไทยด้วยนะคะ